เมื่อวานก็มีการแชร์กันเยอะเลย
บอกว่าเวลาเราจะใช้กระดาษชิดชู่

ดูเลขรหัสของกระดาษทิชชู่ให้ดี
ไม่งั้นคุณจะใช้กระดาษทิชชู่

เช็ดทุกอย่างคุณสิ่งสกปรกก็ด้วยนะ

พอมีการแชร์ออกไปว่าให้ตรวจสอบ
เลขรหัสของกระดาษทิชชู่ที่คุณซื้อมาให้ดีนะครับ
ฉะนั้นคุณจะใช้กระดาษทิชชู่
หรือเอามาใช้ซ้ำ
บางคนบอกโอ้โหคิดไปถึงนู่น

เอามาให้เราใช้เช็ดปากเหรอ
ใช้แล้วนำกลับมารีไซเคิลและฟอกขาวซึ่งไม่เหมาะนำมาเช็ดปากเช็ดหน้า
แต่เหมาะสำหรับใช้เช็ดโต๊ะเช็ดสิ่งของที่เปื้อน
ส่วนวิธีดูกระดาษทิชชู่ราคาถูกให้สังเกตรหัสตัวเลขด้านหลังห่อนะครับ
ถ้าลงท้ายด้วย แปดหนึ่งศูนย์ เขาวงกลมไว้ให้ คือกระดาษรีไซเคิลฮะ
แต่ถ้าลงท้ายด้วย แปดศูนย์แปด เนี่ยเป็นกระดาษทิชชู่สำหรับใช้เช็ดปากเช็ดผิวหรือร่างกายได้
คือเป็นกระดาษทิชชู่ใหม่นะครับไม่มีการรีไซเคิล
ทีนี้กลายเป็นไวรัลที่พูดถึงในโลกโซเชียลอย่างมากนะฮะ
หลายคนก็ไปดูห่อบรรจุทิชชู่ของเรา เอ๊ะเราใช้กระดาษเช็ดก้นที่รีไซเคิลมาให้เราใช้กระดาษเป็นกระดาษเช็ดปากหรือเปล่า
ค่ะ เออนะฮะเรื่องนี้มีคำตอบมานะครับ
หลังจากที่แชร์ไปอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เนี่ยนะฮะ
ได้โพสต์วิธีเช็คแล้วก็ได้ชี้แจงว่าจริงแล้วมันเป็นรีไซเคิลจากกระดาษที่ใช้แล้วจริงหรือเปล่านะครับ
โดยอาจารย์บอกแบบนี้ฮะตัวเลขรหัสที่ลงท้ายทั้ง แปดหนึ่งศูนย์ และ แปดศูนย์แปด
เป็นเลขรหัสตามมาตรฐานอุตสาหกรรมของประเทศจีนนะครับ
กำหนดมาตรฐานไว้สองขั้นคือขั้นบังคับตามกฎหมายเพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพมนุษย์
และขั้นแนะนำเป็นข้อกำหนดแต่ไม่ได้บังคับด้วยกฎหมาย
อันนี้หลายคนฟังแล้วบอกโอ้ผู้บริโภคทั่วไปไม่เข้าใจ
เอางี้ได้ไหมอะคุณบุ๊คแปดศูนย์แปดอะ
มันเป็นกระดาษทิชชู่สำหรับอะไรไอ้รหัสแปดศูนย์แปดเนี่ย เอาให้ดี
แปดศูนย์แปด เป็นกระดาษทิชชู่สำหรับใช้เช็ดร่างกายทั้งมือปากและใบหน้า
ผลิตจากเยื่อบริสุทธิ์อันนี้ฟังไว้นะเยื่อบริสุทธิ์นะครับ
รหัส แปดศูนย์แปด นี่ไม่รีไซเคิลบริสุทธิ์จริงๆ ตรวจไม่พบสารฟอกสีเรืองแสงและความสว่าง
หรือความขาวของกระดาษชำระน้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ

เป็นกระดาษชำระเช็ดทั่วไปคือเช็ดสิ่งของ
หรือกระดาษทิชชู่แบบม้วนที่ใช้เช็ดตามห้องน้ำ
ผลิตจากวัตถุดิบเยื่อกระดาษชนิดเวียนใหม่

เพราะว่ามันคือผลิตจากวัตถุดิบเยื่อกระดาษชนิดเวียนใหม่

คือเขามีมาตรฐานของจีนสองแบบแบบนี้

แล้วบางทีทิชชู่ไงเวลาที่ขายในออนไลน์
พวกแบบห่อละบาทอะ

ซึ่งเป็นอาจารย์ภาควิชาเคมีของเกษตรนะฮะ
ก็มีความเห็นคล้ายกับอาจารย์เจตเหมือนกัน
อาจารย์เจษดาบอกว่ากระดาษทิชชู่จากจีน
แล้วก็ไอ้รหัสทั้ง แปดหนึ่งศูนย์ แล้วก็รหัสทั้ง แปดศูนย์แปด เนี่ยนะครับ
ผลิตบนมาตรฐานสำหรับเป็นกระดาษชำระจริงนะครับ
ฟังเสียงอาจารย์ออสอธิบายให้พวกเรา
เข้าใจเรื่องใกล้ตัวเรื่องนี้หน่อยนะฮะ
นี่ก็คือเป็นมาตรฐานกระดาษทิชชู่ทั่วไป
ที่ใช้เนื้อเยื่อใหม่นะฮะไม่มีสารเรืองแสง
ไม่มีสิ่งเจือปนเป็นกระดาษใหม่ที่เอามา
ตัวเนี้ยเป็นมาตรฐานกระดาษทิชชู่ที่ใช้ในห้องน้ำ
เอางี้ง่ายฮะถ้าลงท้ายด้วยรหัสแปดหนึ่งศูนย์
คุณเอาไปใช้ในห้องน้ำเป็นกระดาษเช็ดชำระในห้องน้ำ
แต่ถ้าลงท้ายด้วยแปดศูนย์แปดเป็นกระดาษทิชชู่ทั่วไป
วางอยู่บนโต๊ะอาหารได้ คุณเอามาเช็ดปากได้ นี่ไง เช็ด

แค่จำไว้ให้ใช้เลขที่น้อยกว่าก็คือ
ดศูนย์แปด อันนี้เช็ดตามเนื้อตามตัวตามหน้าตาได้ ครับ
ถามว่าเรื่องอันตรายไม่อันตรายนะ
แต่ว่าถ้าใช้ให้ถูกมันก็อาจจะไม่เกิดความระคายเคือง
เช่นเยื่ออะไรต่างมันอาจจะละเอียดกว่าอะไรแบบนี้นะครับ
ล่าสุดต้นโพสต์ได้ชี้แจงบอกว่าอย่าด่าฉันแรงนะ
ฉันก็มีข้อสงสัยฉันก็อยากรู้
ฉันก็เปิดประเด็นที่โพสต์มีจุดประสงค์เดียวคือ
อยากให้ใช้ทิชชู่ให้ถูกประเภทเท่านั้นเอง
ซึ่งตอนนี้ทั้งอาจารย์เจตอาจารย์ออสก็ให้ข้อมูลชัดเจนแล้วนะครับ
อย่าตื่นตกใจเพราะเมื่อวานตกใจกันหมด
จริง ตกใจเหมือนกันนะคะ เออตอนนี้คุณขวัญไม่เช็ดอะไรแล้วเนี่ย
ปากเปิกเลอะเทอะไม่ใช่ ล้อเล่น ครับโอ้เช็ดหน่อยค่ะเช็ดหน่อย เออ